ไม่ใช่อะไรอยากจะให้กำลังใจซึ่งกันละกันค่ะ
ชีวิตไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันต่อไปคุณผู้ชม
ดูอย่างกรณีคนนี้เลยค่ะพี่ปลาคาร์ฟคนนี้แหละเป็นตลกนะคะ
หลายคนเนี่ยคงคุ้นหน้าคุ้นตาของพี่ปลาคาร์ฟกันแล้วคุณผู้ชมค่ะ
บอกเลยว่าตอนนี้ทุกวันนี้ไม่มีงานไม่มีรถ
บ้านรถเนี่ยถูกยึดหมดคุณผู้ชมค่ะ
บอกเลยนะแต่ไม่ขออยู่เฉยและที่สำคัญไม่คิดจะเปิดรับบริจาคด้วยนะ
หนทางไหนสู้ไหวก็จะสู้ไม่ถอยค่ะ
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐเนี่ยตามไปถึงบ้านพี่ปลาคราฟนะ
ยังมีข่าวออกมาคลึกโครมว่าพี่ปาคลาฟเนี่ยตกอับตอนนี้
ทั้งบ้านรถไม่มีจ้ะ เงินเก็บก็ศูนย์จ้ะคุณผู้ชม บ้านนี้แหละ

พอเป็นข่าวออกไปหลายคนไม่เข้าใจมาคอมเมนต์ต่อว่า
ก็ตอนทำงานแสดงตอนมีตังค์ตอนร่ำรวยทำไมไม่เก็บตังค์

พอเก็บพอลำบากเป็นยังไงล่ะก็เป็นข่าวอีก
พี่ปาคาร์ฟค่ะชี้แจงเลยนะว่าตอนมีงานตัวเองเนี่ยไม่ใช่ตลกซุปเปอร์สตาร์

เงินค่าตัวก็ไม่ใช่เป็นหมื่นเป็นแสนที่ซะหน่อยนะคะ
ที่ผ่านมาเนี่ยก็พอมีเงินมีกินใช้
แต่พอโดนโควิดเข้าไปเกือบสองปี
โอ้โหเจอผลกระทบหนักค่ะ

ที่ผ่านมาค่ะก็ไม่ได้อยู่เฉยนะ
ยังลงทุนค่ะจะทำเครื่องดนตรีไง

ใครจะมาซื้อล่ะจ๊ะกลองก็กองอยู่ตรงนั้นเลยคุณผู้ชม

แต่ถามว่าทุกวันนี้ทุกวันนี้สู้ไหม

ใครมีอาชีพอะไรเนี่ยตัวเองทำได้

เพราะว่าพี่เขาบอกว่าพี่ยังมีแรง

จะเม้นต์มาว่าทำไมตอนมีไม่เก็บ
ผมก็แค่เป็นตลกที่แค่คนรู้จัก
ค่าแรงผมก็หลักพันไม่ใช่หลักหมื่นหลักแสน
แต่คนที่ให้กำลังใจเยอะมากเขาเข้าใจเรา
ผมทำมาผมชอบทำมากินใครมีงานอะไรให้ผมทำอะ
ตอนนี้นะฮะไม่ว่านักแสดงหรืออาชีพอื่นเหมือนกันหมดนะครับ
เราก็ต้องกัดฟันสู้กันไปนะฮะ

แต่ผมไม่ท้อถอยหรอกผมสู้

เราสู้ตรงนี้ไม่ไหวเป็นการเป็นนักแสดงไม่ไหว

หลายคนอาจจะท้อถอยไปแล้วแต่ว่าคุณดูนะ

เห็นแล้วมีกำลังใจขึ้นมาเลยอะ

ไปทำงานที่เขาใหญ่ไปอยู่หน้าร้านไปเฝ้าร้านอาหารนะคะ

รอดูสถานการณ์โควิดจนถึงสิ้นปี อืม
ถ้ามันไม่ไหวจริงเนี่ยจะกลับไปที่ลบบุรี

เตรียมที่ทางไว้ให้เตรียมของไว้ให้

เออนะคะนี่แหละรูทางในการทำมาหากิน

ใช่คือช่วงนี้จะมาบอกว่าท้อไม่ได้

เพราะเรายังมีชีวิตที่ต้องใช้กันต่อไปอยู่
ใช่ค่ะคุณผู้ชมมาดูข่าวนี้กันดีกว่านะคะ
เรียกว่าเป็นเรื่องราวดีนะคะของพิธีกรของเราค่ะ

พิธีกรรายการเศรษฐีป้ายแดงนั่นเองค่ะ
อย่างที่ทราบกันนะคะพี่ป้องแกติดโควิดหายแล้วค่ะ
ล่าสุดเมื่อวานนี้นะคะเดินทางไปบริจาคพลาสมาค่ะ
เรียกว่าเป็นการส่งต่อความช่วยเหลือ

ป้องเดินทางไปบริจาคพลาสมาที่สภากาชาติไทยค่ะ
ซึ่งนะคะพี่ป้องนี่เองก็ได้กักตัวครบ ยี่สิบแปด วันนะคะ
หลังจากรักษาตัวหายเรียบร้อยแล้วค่ะ
แล้วตอนนี้ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์มากนะคะ
ตามหลักเกณฑ์ของสภากาชาติไทยเลยค่ะ
ป้องค่ะเดินทางไปบริจาคพลาสมานะคะ
เพื่อส่งต่อความช่วยเหลือไปให้ผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิดค่ะ

เรียกว่านะคะเชิญชวนคนที่หายโควิด
แล้วก็มาช่วยบริจาคกันรณรงค์กัน
ขณะที่ตัวเองก็กำลังนอนบริจาคแบบภาพที่เห็นนี่แหละค่ะ จากที่ผู้ป่วยโควิดนะฮะถ้าหายดีแล้วเนี่ยนะครับก็อยากเชิญชวนมาบริจาคพลาสมากันนะครับว่าสามารถจะใช้ช่วยผู้ป่วยที่ที่เป็นโควิดแบบรุนแรงได้จะสามารถ
ช่วยชีวิตได้นะครับ แล้วก็มาถึงเราก็จะตรวจเลือดก่อนว่าเลือดเราเนี่ยมีภูมิพร้อมที่จะบริจาคไหมนะครับ ถ้าพร้อมเลือดเราผ่าน
ก็สามารถมาเข้าบริจาคได้เพียงแค่ สี่สิบห้า นาทีนั้นเองนะครับสามารถช่วยชีวิตคนได้ได้บุญด้วยนะครับ เชิญชวนให้มา

ก็ศึกษาคุณสมบัติได้อายุ สิบห้าถึงหกสิบ ปีค่ะ

แล้วก็กักตัวครบ ยี่สิบแปด วันรวมไปถึงน้ำหนักต้องไม่ต่ำกว่า ห้าสิบห้า กิโลด้วยนะคะ

ใช่นิดนึงนะเขาบอกว่าผู้ชายที่แข็งแรงเนี่ย
สามารถไปบริจาคได้ได้ดีกว่าผู้หญิงด้วย